แต่ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็น่าตกใจนะ
เพราะบ้านหลังนี้ค่ะเจองู
งูมันมาซุกอยู่ในที่นอนในบ้าน
แล้วงูที่เจอเป็นงูจงอางด้วยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานร่วมใจ

อยู่หมู่สิบตำบลนาบอนอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็รีบเอาอุปกรณ์จับงูนะคะ
เข้าไปในห้องนอนของห้องแถวห้องนี้
ซึ่งไม่ได้บอกเลขที่ห้องด้วยนี่นะคะ
ส่วนผู้เช่าไม่อยู่ด้วยนะ
เจ้าของบ้านก็เลยจะต้องรีบนำกุญแจมาให้เจ้าหน้าที่

เอามาให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปจับงู
พอไปถึงไปดูไปค้นข้างใน
เอ้า ไม่พบงูจงอาง
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะตรวจดูรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามันเนี่ยนอนอยู่ซุกอยู่ใต้เบาะที่นอน
โอ้โหอันตรายมากแล้วถ้าหากว่าเจ้าของห้องกลับมาแล้ว

สุดท้ายค่ะสุดท้ายนะคะ
งูจงอางตัวใหญ่สีดำเนี่ย

ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีเท่านั้นเองนะคะ

ดูลักษณะของมันน่าจะยาวสักเท่าไหร่
ดิฉันว่านะ สามจุดห้า เมตรได้
เอองูจงอางยาวสามจุดห้าเมตรอะ

นี่ค่ะเขาก็เลยรีบจับไปแล้วก็
เอาใส่กระสอบปุ๋ยเดี๋ยวไปปล่อยในป่านะ

มันเป็นงูจงอางปกติงูจงอางมันก็จะแบบไซส์สองเมตร

แต่คราวนี้งูจงอางตัวขนาดนี้เนี่ยอันตรายสุดเลยนะคะโชคดีที่จับได้
โชคดีที่มีการรู้ก่อนนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยแหละ ใช่
แล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ้านเช่าด้วยที่คอยสอดส่องดูแลให้กับลูกบ้านด้วยนะคะ
ไม่เจอก่อนนอนกับงูนี่ไม่อยากจะคิดเลย
จะเป็นเมียงู เออใช่อะไรไปออกงานวัดเหรอ
ไม่เอาอะอย่างนั้นอะ แต่ขนลุกเหมือนกันเนาะ
ช่วงนี้งูก็ยังมีนะคุณผู้ชมนะก็ระแวดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชม